แม่ของหนึ่งในแรงงานไทยนะคุณผู้ชมที่ถูกจับกลุ่มตัวไป
แล้วคุณแม่ก็ยืนยันเองเลยว่า เมื่อสักครู่อะ
น้ำแข็งภาพที่เขาแชร์กันในโซเชียลมีเดียนั่นแหละลูกแม่ครับ
บ้านหนองแสงหมู่ห้าตำบลนามะเขืออำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
นี่คือบ้านของหนึ่งในแรงงานไทยที่โดนกลุ่มติดอาวุธฮามาสจับไปเป็นตัวประกัน
แล้วตอนนี้อยู่ที่อิสราเอลครับ ญาติพี่น้องของแรงงานไทยเนี่ย
ก็มาตามข่าวนะตามข่าวของนายณัฐพรอ่อนแก้ว
หรือว่าตั้มอายุยี่สิบหกปี นายธวัชชัยอ่อนแก้ว
และนางทองคุณอ่อนแก้วสองคนนี้เป็นพ่อแม่ของนายนัทพรครับ
ยืนยันว่าลูกชายเป็นหนึ่งในคนที่ถูกกลุ่มฮามาสจับตัวไปจริง
เพราะหลังเกิดเหตุความรุนแรงเนี่ย คุณแม่คุณพ่อติดต่อลูกชายไม่ได้เลย
ปกติพี่น้ำแข็งเขาโทรหากันตลอดโทรอัปเดตกันตลอด
เพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อก็รู้รู้สถานการณ์ที่อิสราเอลว่าก็มีความไม่สงบอยู่
เป็นระยะระยะแต่รอบนี้โทรไป ลูกนัทพรไม่รับสายครับ
ติดต่อผ่านเฟซบุ๊กหรือโทรศัพท์มือถือก็ติดต่อไม่ได้

แม่ติดต่อได้ตลอดเนาะ ติดต่อได้ตลอดรับแม่ตลอด อ๋อ โอ้ก็ยังให้เผาเนี่ยแหละห่วงลูกกระแทะตอนนี้ จ้ะพระธาตุพน ห่วงความปลอดภัยนะแม่เนาะ

แม่บอกว่าตั้มไปทำงานในสวนเกษตรที่อิสราเอลได้สองปีแล้ว
เดินทางไปถูกต้องนะตามกฎหมายเลยผ่านกรมการจัดหางาน
แล้วก็ทำงานสวนเกษตร ได้เงินเดือนตั้งห้าหมื่นบาท
สัญญาจ้างห้าปีแล้วตั้มนี่เป็นเสาหลัก
ตอนนี้แม่ยังไม่รู้ความเคลื่อนไหวได้แต่รอความหวังจากรัฐบาล
ก็ขอให้รัฐบาลช่วยเหลือแล้วก็ช่วยอัปเดตสถานการณ์ให้แม่ด้วย
ห่วงห่วงลูกภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเหรียญองค์พระธาตุพนมที่ลูกตั้ม
ถือติดตัวไปคุ้มครองให้ตั้มปลอดภัย
นี่หัวอกคนเป็นแม่และเป็นพ่อเลยครับ อืม
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องมาดูนะคะเพราะว่าคนที่ออกมายืนยัน
แล้วก็บอกว่าผู้ชายในภาพเนี่ยเป็นแรงงานไทยเนี่ย
คุณผู้ชมค่ะเรามาดูกันหน่อยค่ะ คุณปิยนุชนะ ครับ
ระบุตัวประกันทั้งห้าคนเมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะภาพนี้ค่ะ
มีอยู่คนหนึ่งคุณผู้ชม ผู้ชายเสื้อขาวผู้ชายเสื้อขาวมุมซ้าย อืม
นี่คือคุณคมกริจชมบัว แล้วคุณเปียนุชน่ะคือน้องสาวนะ
เป็นน้องสาวแล้วก็บอกว่านั่นแหละคือพี่ชายของเธอเอง
เขาเป็นชาวสุรินครับคุณคมกริจชมบัวเนี่ยเป็นชาวสุรินที่ไปทำงานที่อิสราเอล
แล้วก็อยู่ที่คิปบุชทางตอนใต้ของอิสราเอล
คุณปิยนุษย์เขียนข้อความขอความช่วยเหลือให้กับพี่ชาย
หลังทราบข่าวว่าโดนกลุ่มติดอาวุธฮามาสเนี่ยจับไปแล้วก็ใช้ปืนจี้ด้วย

คุณปิยนุษย์เองพยายามติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่สามารถจะให้การช่วยเหลือได้ทุกช่องทางแล้ว
จนสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
คุณปิยนุชได้รับแจ้งจากหน่วยงานไทยหน่วยงานหนึ่งว่า
ทหารอิสราเอลกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่
ยังให้ข้อมูลผู้ที่ถูกจับกุมไม่ได้
เพราะทางหน่วยงานเองก็ไม่รู้ว่าตัวประกันเนี่ย

รวมทั้งยังไม่ทราบข้อมูลแน่ชัดว่ามีใครบ้างครับ
ตอนนี้คุณปิยนุชทำได้แค่เฝ้ารอ
เฝ้าติดตามสถานการณ์ โดยที่เธอก็ขอบคุณคนไทย
ที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้ข้อมูลมาให้ข้อมูล
จากทุกช่องทางเลยแล้วก็ทิ้งท้ายว่า
ขอให้พี่คมกริจของเธอเนี่ยปลอดภัยครับ
นี่ความจากคนเป็นน้องสาวนะครับ ค่ะ
นี่คือดอมเล่าให้ฟังนะมีทั้งแม่ถูกไหม
มีทั้งแม่แล้วก็มีทั้งน้องสาว
น้องสาวของนายนัทพรแล้วก็เมื่อกี้แม่ที่ดอมเล่าไป
นี่คือคุณแม่ของ แม่ของคุณณัฐพรแล้วก็มีน้องสาวของคุณคมกริต
ทีนี้คุณผู้ชมยังมีอีกคนนึง
อีกคนนึงคือใครนายอนุชา
นายอนุชาที่อยู่ในภาพเนี่ยค่ะ เราอะได้คุย

เราได้คุยกับภรรยาของนายอนุชานะคะ
อนุชาหรือว่าอาร์ตอ่างแก้วนี่แหละ
โดยภรรยาเนี่ยนี่ค่ะ
ภรรยาเนี่ยนะคะก็คือนางสาววนิดามามา มาอาสา
ได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะบอกว่ารบกวนทุกคนที่เป็นห่วงอาร์ตอนุชา
รอฟังข่าวนะคะ ส่วนใครที่สามารถมีทางช่วยเหลืออะไรได้รบ
ติดต่อมาได้เลยค่ะทางเฟซนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
นางสาววนิดาภรรยาของนายอนุชาเนี่ยให้ข้อมูล
บอกว่าสามีเธอเป็นชาวอุดรไปทำงานเป็นแรงงานเกษตร
อยู่สวนอโวคาโดตั้งแต่ปีหกห้าก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
จนถึงตอนนี้จะครบสองปีแล้วค่ะยังไม่ได้กลับไทยเลย
ที่ผ่านมานะอาร์ตก็ไปทำงานปลอดภัยตลอด
เมื่อวานนี้นั่นแหละมารู้ข่าวจากในเฟซบุ๊ก
อาร์ตถูกจับตัวไปครอบครัวตกใจมากนะคะ
แล้วคุณวันนิดาเนี่ยคุยกับสามีครั้งล่าสุด
ผ่านทางข้อความในเฟซบุ๊กตอนตีสองตีสองของคืนวันศุกร์นะ
ตีสองวันศุกร์ต่อเนื่องเช้าวันเสาร์ค่ะคืนวันศุกร์ต่อเสาร์
ตามเวลาไทยนะหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เลยอะ
ทักข้อความไปอาร์ตก็ไม่ตอบกลับไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือยังไงแล้ว
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คเพื่อขอความช่วยเหลือ
มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดต่อมาคุย
เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่จากทางกระทรวงแรงงานเองเนี่ยจะเดินทางมาพบ
แล้วตอนนี้ครอบครัวร้อนใจมากอยากให้ทางการไทยช่วยเหลือให้เร็วที่สุด
นี่เมื่อกี้นี่ระหว่างเราอ่านข่าวไปเนี่ย เราก็ฟังคำสั่งจากทางด้านในด้วยนะว่าเอ๊ะเราจะติดต่อ ครับ
เราพยายาม ติดต่อญาติของแรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอล ได้ไหมค่ะ
คือเราก็อยากรู้ว่าพวกเขาได้ได้ติดต่อครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แล้วอัปเดตหรือว่าความช่วยเหลือหรือข้อมูลข่าวสารที่พวกเขาได้รับอยู่นะจนถึงตอนนี้และล่าสุดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง อืม
ทีนี้มาดูแรงงานไทยจากนิคมเกษตรกรรมโอฮาร์ดครับ
ก็ใกล้พื้นที่ฉนวนกาซ่าเลย
โพสต์คลิปตอนที่สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
เท่ากับตีสองตามเวลาบ้านเราว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง

ท้องถิ่นหรือก็คือตีสองที่ผ่านมานี่เองเขาบอกเป็นการโจม

ถูกจับไปเป็นตัวประกัน แล้วหลังจากเหตุการณ์สงบลงเนี่ยนะคะ ก็ได้ออกมาดู เลย รู้ว่าปลอก กระสุน รอย เลือด เห็นเลยอะทั้งปลอกกระสุนทั้งรอยเลือดของ คน ที่ถูก ยิง อืม นอกจากนี้เนี่ยนะคะคนที่ถูกยิงเนี่ย คุณบอยบอกว่าน่าจะเป็นคนไทยยิงใส่นะครับทุกคนก็เลยรู้ ว่ามันไม่ใช่ทหารอิสราเอลนะครับ ก็เลย วิ่งหนีกันนะครับ ส่วน ไอ้คนที่ยิงนะครับส่วนไอ้คนที่โดนยิงครับไม่รู้ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือออกไปแล้ว
ก็คิดว่าสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
จนมาช่วงเย็นเย็นของวันที่เจ็ดตุลาเนี่ย
ตอนที่ออกมาทำข้าวเนี่ยมาทำกับข้าวกินกัน
ปรากฏกลุ่มฮามัสย้อนกลับมาที่แคมป์คนงานอีกรอบนึง

แล้วคิดว่าสถานการณ์ปกติเย็นกลับมาอีกรอบนึงค่ะ
แล้วก็มาก่อเหตุกราดยิงจนมีคนไทยได้รับบาดเจ็บ

แปลว่าคนละคนกับคนไทยเมื่อเช้าที่คุณบอยบอกนะ
ว่าเห็นว่าได้รับบาดเจ็บแล้วมีคนเอาตัวออกไปแล้ว
ทีนี้ตัวคุณบอยคุณบอยเป็นยังไงบ้าง
คุณบอยบอ กว่าผมเกือบจะถูกยิงที่หัวเข่า โดนอะไรไหม

ตอนนี้ สถานการณ์ที่คุณบอยอัดคลิป
เขาบอกว่ามีทหารของอิสราเอลเข้ามาช่วยเหลือ
พาคุณบอยไปหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วนะคะ

นี่แหละคุณผู้ชมตอนนี้จะมีคลิปเหตุการณ์
ที่คนถ่ายไว้แล้วลงในโซเชียล
มี คนไทยนะที่ถ่ายไว้เป็นแรงงานนี่แหละ
ถ่ายให้ดูตอนที่นายจ้างเร่งอพยพอพยพแรงงาน
หนีมิสไซล์หนีขีปนาวุธครับ

ลบลบลบลบลบลบ นู่นเลย ไหน

เข้ามา

ทั้งเสียงไซเรนก็ดังเสียงระเบิดก็ดัง แล้วบน บนฟ้าคุณผู้ชมฮะ ขีปนาวุธยิงผ่านหัวพวกเขาไป โอ้
แล้วมีลูกหนึ่งอะมันไประเบิดใกล้ๆกับแคมป์คนงานที่อยู่ใกล้ๆเลยครับ ค่ะ
จุดนี้แรงงานไทยเขาหลบกันอยู่ต้องเข้าไปหลบหลังกำแพงคอนกรีตเลยครับ
แล้วพอเหตุการณ์เริ่มซาลงแรงงานไทยทั้งหมดก็พากันขึ้นรถ
เพื่อจะหลบไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ย้ายไปที่โรงเรียนอนุบาลครับ
ซึ่งตอนนี้โรงเรียนอนุบาลแห่งนั้นเนี่ยถูกปรับสภาพให้เป็นศูนย์อพยพชั่วคราวแล้ว
แรงงานไทย คนที่ได้รับผลกระทบบอกว่า ครั้งนี้นี่แรงสุดเลยพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
แรงสุดเท่าที่เคยเจอมามีทั้งระเบิดเครื่องร่อนทิ้งระเบิด
โจมตีทางรถยนต์ เดินเท้าบุกโจมตีก็มีเนี่ยคุณผู้ชมมัน
ภาคพื้นดินภาคอากาศก็มีโอ้โหมาทุกทิศทุกทางครับ
แรงงานทุกคนนั่งหลบในห้องหลบภัย นั่งไปก็ใจคอไม่ดีอกสั่นขวัญหายครับ
ล่าสุดนายจ้างของทุกคนเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือพาแรงงานไทยไปอยู่ศูนย์อพยพที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะ อืม นี่แหละคุณผู้ชมคะคือเราก็จะเห็นพวกคลิปต่างๆเนี่ย
ที่ออกมาเรื่อยเมื่อคืนนี้ดิฉันแทบจะไม่ได้นอน
นั่งดูอยู่ว่าเอ๊ะแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงรวมถึงมันมีใน
ทำงานอยู่ที่สวนผลไม้ที่นั่นเหมือนกันพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
แล้วเขาบอกว่าอาร์ตอนุชาเขาก็เคยเห็นเขาก็เคยเจอ
แล้วพอมันมีรายงานมาว่าเขาอาร์ตอนุชาได้รับบาดเจ็บถูกคุมตัวอยู่
ในฐานะที่เป็นคนไทยเหมือนกันไปทำงานที่นั่นก็เป็นห่วง
อีกอย่างหนึ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่เขาพูดด้วยนะเขาบอกว่าผมเห็นคนไทยที่นี่เขาพูดกัน
ว่ามีคนไทยตายแต่ผมก็ยังไม่ได้รับการยืน
ยังไม่ยืนยันนะคุณผู้ชมแต่เป็นคำบอกเล่า
ถูกต้องเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมนี่นี่อันนี้คือคลิปของเขาเนี่ยนะคะ
บ่าวสงกรานอัดคลิปอยู่ประมาณห้านาทีพูดเป็นภาษาอีสาน
เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังแล้วเขาบอกว่ายังไงก็ตามนะ
ตอนนี้ตัวเขาปลอดภัยดีเดี๋ยวต้องรอดูสถานการณ์หลังจากนี้ด้วยว่าจะยังไง
ก่อนหน้านี้เราจะได้เห็นการปะทะกันระหว่างทหารฝั่งอิสราเอล
แล้วก็กลุ่มฮามาสเนี่ยบริเวณเขตเวสต์แบงก์แล้วก็แถวฉนวนกาซา
แต่รอบนี้คือในเมืองเลยคุณผู้ชมพื้นที่ที่คนอยู่อาศัยกันคนทำงานกัน
เขตโรงงาน เขตที่เป็นเขตอุตสาหกรรมก็โดนโจมตี
แล้วถ้าดูสื่อต่างประเทศเขาวิเคราะห์แบบนี้
พี่น้ำแข็งคุณผู้ชมว่าการโจมตีของกลุ่มฮามาสครั้งนี้มาจากการเตรียมพร้อมเป็นหลักเดือนนะ
ไม่ใช่ว่าจู่ปุ๊บปั๊บแล้วก็โจมตีแต่นี่เขาวางแผนมาเป็นเดือน
วางแผนทั้งทางอากาศ ทั้งพารามอเตอร์ก็มี เดินเท้า มาบุกเข้าไปตามบ้านแล้วก็ยิงเลยอะ อืม ค่ะ
แม้กระทั่งคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ก็โดนเหมือนกัน
ใช่ แล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ หน้าข่าวในวันอาทิตย์เนี่ย วันที่เราก็อาจจะคิดว่าได้อยู่กับครอบครัวพักผ่อนกันสบายครับ
แต่ อีกฝากหนึ่งของโลกเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่ บาย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยให้น้ำหนักกับตรงนี้มากหน่อยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งบ่นนะ
เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ส่งกำลังใจให้กับแรงงานไทยของเราที่ตอนนี้ถูกจับกุมตัวแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอยู่นะคะ